เป็นดารารุ่นใหม่ชื่อว่าเฟย์นะคะ
ต้องบอกเลยว่าหลายคนเนี่ยจำลุคของเขาได้กับบทบาทที่ดูแล้วแบบห้าวกวนหน่อยนะครับ
นอกจากพี่แจ๊กกะรีนนะคะจะไปแซวเรื่องสีผมของเขาแล้วเนี่ย
ก็เลยขอย้อนถามถึงวันเกิดของหนุ่มทอยหน่อย

ว่ามีใครมาขอเซอร์ไพรส์ร่วมงานนี้บ้างไปฟังกันค่ะ
นึกว่าอกหัก
ไม่ใช่ถ้าอกหักนี่น่าจะต้องโกนนะครับ
เราอยากให้แบบเหมือนแบบเปลี่ยนบ้างเพราะว่าไม่เคยย้อมผมมาเลย

รุ่นเดียวกันครับรุ่นเดียวกันครับ
ไม่ใช่หน้าไปเฉยครับ
เกิดให้อวยพรอะไรเพื่อนบ้าง
กันเรื่อยอยู่แล้วนะฮะแต่ว่า เดี๋ยว เรื่องของของของขวัญก็ต้องตามไปฮะครับดัน

ก็อบอุ่นดีครับคือแฟนคลับก็แบบว่าเต็มใจทำทุกอย่างให้หมดเลย
เขาทำเป็นป้ายแบบเขาเรียกว่าอะไรไวนิวเหรอ?
ไวนิลให้แล้วก็แบบมีเค้กมีแบบร้องเพลงให้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งเลยครับ

ก็มาครบเลยแต่ว่าพ่อก็จะแอบอยู่ตามมุมตึกนิดนึงครับพ่อเขินครับ

ไม่ยอมถ่ายรูปเขาไม่ยอมถ่ายรูปเลย
ก็สดใสสมวัยดาวรุ่งกันมากันแบบแพ็คคู่เลยนะ เดี๋ยวนี้สาวๆบ้านเราเนี่ยชอบผู้ชายสไตล์แบบนี้นะคะหล่อๆกวนๆนะจ๊ะ